ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมพรนะครับ
ทหารพรานวัยสามสิบสองปีคนหนึ่งเขากลับมาจากชายแดนใต้
กลับมาที่บ้านที่ชุมพรไปยิงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต
ยิงรัวห้านัดเลยนะฮะพ่อเลี้ยงเนี่ยอายุสามสิบเจ็ด
ค่ะ คือคุณแม่ของเขาเนี่ยอายุห้าสิบ
ก็เหมือนกับเป็นพ่อเลี้ยงแหม่รุ่นวัยใกล้เคียงกับเขาอะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไม่ค่อยพอใจที่พ่อเลี้ยงเนี่ย
อยู่บ้านเดียวกับแม่ประมาณอย่างนี้
พอกลับมาจากชายแดนเนี่ยมาเจอก็เลยเหมือนกับ
ก็ยิงเขาตายเลยนะเสร็จแล้วก็หนีไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนิรัติปัชชิมมา
หรือว่าในดอนอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายชนชนก

เป็นทหารพรานอยู่ที่ชายแดนใต้

นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยถูกจับได้นะครับ
หนีไปห่างจากบ้านได้สักห้าสิบกิโลเมตร
สพสวีไปสกัดจับจนได้
นี่ฮะเขาก็อ้างว่าไม่ค่อยพอใจพ่อเลี้ยง
เห็นว่ามาอยู่ที่บ้านกับแม่อะไรประมาณอย่างนี้
วันนี้ญาติรับศพของนายนิรัติไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมท่าแซะซอยแปดที่อำเภอท่าแซะที่ชุมพร
แน่นอนว่าครอบครัวก็โศกเศร้าเสียใจแล้วฮะ
แต่ทีนี้แม่ของผู้ตายเนี่ยทั้งพ่อแล้วก็แม่ด้วยนะครับ
บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยเขาก็ไม่เห็นว่าตัวของนายนิรัติผู้ตาย
จะมีปัญหากับนายชนชนกหรือว่าในเดือลูกเลี้ยงเลยนะ

แม่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงให้ไปสบายเถอะลูก ทางนี้แม่ก็
ทำใจ เพราะว่าแม่ไม่รู้ยังบอกยังไงแหละ หมดทุกข์หมดโศก ลูกไปสบายแล้ว
ให้ลูกไปบายลูกไม่ต้องกังวลเป็นห่วงแม่ก็พอ จะต้องจะได้ให้ลูกต้องลำบากแบบนี้เลย ลูกเป็นลำบากจนตาย ถ้ามีโอกาสมาเกิดเป็นลูกแม่จัดได้จัดได้
ทางฝั่งพันรยาของผู้ตายแล้วก็
แม่ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะชื่อว่านางกาญจนาอายุห้าสิบนะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นทหารพรานอยู่ชายแดนใต้ก็ไปอยู่ที่นั่น เจ็ดแปด ปีแล้ว
นานจะกลับบ้านที ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นสามีใหม่ของเธอ
เพิ่งมาอยู่กินกันได้ประมาณแปดเดือน
เธอบอกเธอก็ยังงงอยู่นะเพราะว่าทุกครั้งที่ลูกชายกลับมาบ้าน
ก็เห็นคุยกันด้วยดีกับพ่อเลี้ยง ลูกชายเนี่ยจะเรียกพ่อเลี้ยง
นายนิรัติเนี่ยเรียกว่าบ่าวบ่าวทางใต้คือพี่ชาย
เธอบอกก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกัน
ก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยลาจากชายแดนใต้ลากลับบ้านที่ชุมพร
เมื่อสองวันก่อนที่ผ่านมานะฮะ
คือเธอบอกแหม่มันก็มีเรื่องแปลกใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่กลับมาถึงบ้านเนี่ย ลูกชายเนี่ยดูแบบมือไม้สั่น
เอาพวงมาลัยเนี่ยมากราบขอขมาเธอเธอก็ไม่รู้เรื่องอะไร
หลังจากนั้นสักสิบนาทีเสียงปืนมันดังขึ้นฮะ
คนหนึ่งก็แฟนอีกคนนึงก็ลูกพี่ก็ทำอะไรไม่ถูก
พี่ก็ไม่ได้ย้ายหากให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้
พี่ก็เป็นคนแจ้งให้จับลูกพี่เพราะพี่ผิดลูกพี่อนาคตไกล
แต่ว่ามันทำแบบนี้มันก็จบแล้ว

พี่ไม่คุยเลยพี่ไม่คุยเลยจริงพี่ทำใจไม่ได้
เรื่องของอนาคตพี่ก็ยังไม่รู้เพราะมันเป็นลูกพี่

ผิดสังเกตตั้งแต่แต่งตัวเต็มยศแล้วก็พกปืนพกมีด

ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำพี่ดอนเขาก็พูดอย่าบาดอนอย่างนั้นบาดอนอย่างนี้
คำพูดแปลกที่เขาพูดมา
ซื้อหนมลามาฝากแม่ และไม่ติดป้ายทะเบียนรถ

ก็ติดแล้ว ป้ายรถยนต์มันต้องมีป้ายข้ามจังหวัดที่ไหนก็ต้องติด
ก็แสดงว่าเขาอาจจะเก็บไว้ในใจหรือยังไร
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็จับตัวได้ใช่ไหมคะ
พยายามจะถามถึงสาเหตุเขาไม่พูดเลยนะคะ
นี่นะฮะก็เดี๋ยวผู้ตายเนี่ยจะชาปนกิจวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ